ผมขอย้ำอีกครั้งนะฮะ
ลุงพลขอท้าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่

พร้อมค่ะ ลุงพลบอกว่า ไปสาบานกันไหม
วัดพระแก้วไม่ต้องถึงกับเอาตายอะ
เอาแค่ชิบหายก็พออันนี้ขออนุญาตนะฮะ

เอาแค่แบบเนี่ย ชิบหายก็พอ

แต่จะให้สาบานกันคือยายบอกแล้วว่า

เหรอค่ะทุกคนในบ้านเลยเหรอใช่มันยุติธรรมดี
มีห้าห้าคนใช่ไหมพี่น้อง ไม่ไม่รวม ค่ะ
เขยอีกสาม ยุติธรรมดีค่ะ
ทุกวันนี้เราไม่มองคนนอกบ้างเลยเหรอ

ในครอบครัวก่อนเถอะค่ะสะสางในครอบครัวให้เสร็จก่อน
จะหกสิบวันแล้วยังมีความหวังอยู่ไหมทางคดีเนี่ย
มีค่ะ แม่คิดว่า ถ้าตำรวจ พิสูจน์ลุงพลเสร็จแล้ว
ก็น่าจะไปตามคนอื่นถ้าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์
สุดท้ายแล้วฮะ ท่านผู้ชมติดตามข่าวเรื่องน้องชมพู่เยอะเหลือเกิน
ทั้งประเทศก็ว่าได้ผมพูดพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า
คนไทยติดตามทั้งประเทศข่าวน้องชมพู่เนี่ยจะมากจะน้อยก็แตกต่างกันไป
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่มีอะไรอยากฝากบอกถึงคนที่
ติดตามดูข่าวของลูกสาวของเราของครอบครัวเราไหม
ก็อยากขอบคุณคนที่ให้กำลังใจเรา
และคนที่ไม่ให้กำลังใจแล้วก็สงสัยสงสัยในตัวเรา
ก็อยากให้ดูข่าวอย่างมีสติค่ะคิดช่วยคิดตามว่ามันเป็นยังไง
ดูข่าวก็ให้ดูทุกช่อง อย่าไป เจาะจง ดูช่องเดียว ให้ดูทุกช่อง ค่ะ
มันจะมีข่าวบางช่องที่แบบว่ามันจะแตกต่างกัน ได้ข้อมูลมาไม่เหมือนกัน ใช่
บางคนบอกว่า แม่ไม่ค่อยร้องไห้เลย พ่อก็ไม่ค่อยพูด ทำไมไม่ร้องไห้เลย ค่ะ
นี่มันจะสองเดือนแล้วนะ เราต้องร้องไห้ออกสื่อแล้ว
อย่างวันนี้มานี่แม่มานี่ตั้งแต่คืนเมื่อวานอืม
ไม่ได้ออกสื่อตอนนี้คือกี่นาทีล่ะอืมอืม
แล้วไปถ่ายไหมตอนที่แม่พักอยู่แม่ร้องไห้ไหมได้ไปถ่ายถ่ายหน้าแม่ไหมอืม

นี่เป็นคืนที่สองแล้วอืมกล้องตามแม่ไปทุกที่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงแค่วันนี้หมายถึงว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย

พอเราได้ยินได้ฟังความรู้สึกแบบนั้นเรารู้สึกยังไง
แม่คิดว่าถ้าสำหรับคนอื่นช่างเขาเถอะ
เราจะเอางานเราอยากได้คนร้ายค่ะ
ตำรวจมาสอบเราก็ต้องตั้งใจตอบคำถามให้ดี
ไม่ใช่มัวแต่ฟูมฟายร้องไห้แล้วไม่ใช่แค่ตำรวจสอบ
ชั้นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต่างคือมามาก
แล้วอย่างเอ่อเจ้าหน้าที่หรือว่าสำนักงานต่างต่างที่มาช่วยเหลือเรา ครับ
เขาก็ไม่ใช่ว่าจะมาให้เรานั่งฟูมฟายจนไม่รู้อะไรเลย
คือเราต้องมีกรอกเอกสารมีการช่วยเหลือโน่นนั่นนี่

ล่ะด้วยความที่พ่อไม่ค่อยพูดอย่างที่บอก
เนี่ยเปิดโอกาสให้พ่อได้พูดแล้วได้บอกอะไรกับคนที่ติดตามไหม
คนที่ไม่ได้อยู่บ้านบ้านเราแล้วก็ไม่ใช่ครอบครัวเรา
เขาก็ไม่รู้หรอกครับ เพราะว่าเขาอยู่ไกล
ใครจะคิดยังไงใครจะ นึกแบบไหนใครจะพูดยังไงใครจะพิมพ์แบบไหน
ก็พิมพ์ได้หมด คำพูดคำด่าคำสาบแช่ง คำชม ก็พูดได้หมดครับ
ครับ ค่ะ ผมเชื่อว่าไม่ช้าไม่นาน คดีน้องชมพู่ความจริงก็จะปรากฏจนได้
สุดท้ายยังไงก็ต้องมีคนทำอะไรกับน้องชมพู่คนนึงนั่นแหละนะ